ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวเรื่องการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหน่อยนะฮะยังคงยืนยันจุดยืนเรื่องการเรียกร้องสามข้อด้วยกันนะครับ
เรื่องของสภาก็กำลังเดินหน้าเรื่องแก้
เจอร์นนทบุรีนะครับแล้วก็เดินขบวนมาตอนสิบเจ็ดนาฬิกา
สามสิบนาทีนะครับแห่ลงศพหน้าสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
มีการปราศัยโจมตีเกี่ยวกับเรื่องของจุดยืนสามอย่างที่ทางกลุ่มรัศดรได้เรียกร้องเอาไว้นะครับ
โดยยังพูดถึงเรื่องของตำรวจนะฮะภูมิกับการส

ทำหน้าที่ปราศัยเพื่อไม่ให้มวลชนที่มารอผิดหวัง
เนื้อหาหลักๆ คือการโจมตีการทำงานของพลเอกประยุทธ์แล้วก็เรื่องระบบการ
ศึกษาของไทยที่มีความเหลื่อมล้ำนะคะ โดยจังหวะที่ปราศัยอยู่เนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพาติกรสอนชัยผู้กำกับการสอนอปทุมวัน
ก็นำประกาศพรบการชุมนุมในที่สาธารณะมาแจ้ง
บอกว่าการชุมนุมนี้ผิดกฎหมายเพราะไม่ได้แจ้งก่อน
ต้องเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปพินากันอีกที
นะครับตอนนี้ก็บันทึกภาพบันทึกกิจกรรมไว้นะครับ
น้องจะยุติเลยไหมคะหรือยังไงคะก็แล้วแต่น้องนะครับ
แต่ผมแจ้งไปแล้วให้ยุติภายในสิบแปดนาฬิกานะครับ
ถ้าไม่ยุติเดี๋ยวก็มีขั้นตอนต่อไป
ว่าหนูเป็นคนจัดแต่หนูชี้แจงไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าจริงๆหนูไม่ใช่คนจัดงานนี้นะคะแต่
ว่าด้วยความที่เราไม่สามารถหาได้ว่าใครเป็นคนจัด
แล้วก็มวลชนก็มาแล้วด้วยความที่หนูออกหน้าบ่อยๆนะคะ
ตามเวทีก็ ก็ทำให้หนูไม่สามารถที่
แถลงการที่อนุโสรีประชาธิปไตยนะครับ
เพื่อยกระดับข้อเรียกร้องเพราะก่อนหน้านี้
ที่ให้นายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ที่การลาออกยังเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะยังไม่มีการลาออก
แล้วก็ไม่สนใจจะแก้ปัญหาตามที่เด็กนักเรียนเรียกร้องเอาไว้ผู้ชุมนุมยังอ้างว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังการชุมนุม
แล้วก็มีการอ้างว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมของนักเรียนนะครับทางกลุ่ม
จึงจะยกระดับไปที่ต้นต่อของปัญหาซึ่งก็คือนายมนตรีแทนนะฮะ
จะไม่อยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้ว
นะครับเพราะบอกว่านายกเนี่ยเป็นผู้เลือกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ